ต่อเนื่องเลยนะคะกับอีกหนึ่งอุบัติเหตุคราวนี้เกิดขึ้นที่อำเภอด่านซ้ายของจังหวัดเลยค่ะ
เป็นอุบัติเหตุรถกระบะคุณผู้ชมหักหลบหมาแล้วไปชนกับเสาไฟฟ้า
เหตุการณ์นี้คนเจ็บสองงูตายหนึ่งตัวดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
หลายคนถามงูมาเกี่ยวอะไรฮะงูเนี่ยมันอยู่บนเสาไฟฟ้าไง
พอรถไปชนเสาไฟฟ้าปุ๊บงูตกลงมาช็อกตายคาที่เลยค่ะ

เรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อสักประมาณคืนวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมาเวลาสามทุ่มนะคะ
เป็นอุบัติเหตุรถกระบะโตโยต้าทะเบียนบ่อใบไม้บ่อใบไม้เนี่ยค่ะคันนี้
เสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้าหักเลยนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือถนนด่านซ้ายหล่มศักดิ์บริเวณหน้าอบตโป่งตำบลโป่งอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยคุณผู้ชมดูสภาพนะคะ
เราไปสอบถามกับคนขับรถกระบะชื่อว่าคุณบรรยงสุคงเจริญ
เล่าบอกว่าตนเองเนี่ยขับรถกลับจากอำเภอด่านซ้ายหลังจากที่ไปรับหลานชายอายุสิบเอ็ดปีเพื่อจะกลับบ้าน
ขณะขับรถมาพอมาถึงจุดเกิดเหตุนะคะ
หมาตัดหน้ารถ หมาตัดหน้ารถก็เลยทำให้คนขับเนี่ยหักหลบหมา
หลบหมาแต่ตัวเองไปพุ่งชนเข้ากับรถเสาไฟฟ้าริมข้างทางนะคะ
เสาไฟฟ้ามันหักโค้นลงมา
ทันใดนั่นเองงูเขียวที่อยู่บนเสาไฟฟ้าเนี่ย
เสาไฟฟ้าโดนโดนรถชนถูกไหมก็ตกลงมาช็อกตายค่ะที่
ส่วนคุณบรรจงกับหลานชายนี่ค่ะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
นี่งูเขียวนะคะซากงูนะนะฮะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายบรรจงนะคะ

แต่จะต้องมีการสอบปากคำแล้วก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนค่ะ